ศึกแดงเดือดที่จะเกิดขึ้นสิบสองกรกฎาคมนี้
เหมือนที่พี่อุ๋ยบอกค่ะเขาจะเตะกันอยู่แล้วนะ

มันเริ่มจากวันพฤหัสบดีที่พิมพ์ริพายไลฟ์ขายตั๋วนี่แหละค่ะ คือ
จะเรื่องว่าได้บัตรมายังไงเยอะแยะแต่ที่เป็นดราม่าสุดเลยก็คือ
มีตัวกินข้าวกับแจ็คสันหวัง
แล้วก็ตัวที่จะได้กินข้าวกับนักเตะทั้งลิเวอร์พูลและแมนยู
แต่ว่าคนก็ยังติดใจว่าเอ๊ะที่คุณพิมพิพายบอกว่าใครซื้อตัวกับเธอเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวกับนักฟุตบอลทั้งสองทีมแล้วก็แจ็คสันหวังด้วย
เพราะว่าแจ็คสันหวังเนี่ยเขามาแสดงขั้นแสดงก่อนเริ่มเกม ก่อนเริ่ม

บอกว่าเนี่ยสโมสรทั้งสองสโมสรเนี่ยก็ตระหนักถึงการนำบัตรเข้าชมมาขายอีกรอบนึง
และไม่ยอมรับรูปแบบเนื้อหาในการจำหน่ายบัตรครั้งนี้ที่เป็นการชี้นำให้เข้าใจผิด ครับ
แม้ว่าบัตรเข้าชมการแข่งขันจะเป็นของจริงแต่จะไม่มีการรับประทานอาหารค่ำ
ที่จะมีผู้โชคดีได้พบกับนักเตะชุดใหญ่ของทีม ครับ
ซึ่งทั้งสองสโมสรเองก็กังวลเกี่ยวกับการนำบัตรเข้าชมมาจำหน่ายซ้ำในครั้งนี้
และผิดหวังที่แฟนบอลได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดแบบนี้
แมนยูและลิเวอร์พูลหงแดงและปีศาจแดง
เขาบอกนานนานจะจับมือกันสักทีนึงนะ ใช่ค่ะครั้ง
ครั้งนี้แหละที่เขาจับมือกันร่วมแถลง ปกตินี่โอ้โห
จับได้ไหมคะปกติ ก็จับได้ แต่ครั้งนี้เหมือนกับเขา
เขาออกแถลงการตรงเลยตรงกันเลยว่าเขาไม่มีใช่
มีนะจะไปซื้อตรงซื้อตัวหรืออะไรมากินข้าวกับนักเตะเนี่ยไม่มี
คือยืนยันเลยว่าไม่มีจริงจริงนะคะอืม
หลังจากนั้นตีหนึ่งค่ะต้นสังกัดของแจ็คสันหวังอย่างทีมหวังนะคะ
ก็ออกมายืนยันผ่านทวิตเตอร์เหมือนกันเลยว่า
ครับ บัตรรับประทานอาหารกับแจ็คสันหวัง
ไม่มีอยู่จริงไม่มีการขายตั๋วดังกล่าว

ไม่มีตัวแบบนี้อยู่จริงในการขาย
และเขาก็ไม่ยอมรับรูปแบบการขายแบบนี้ด้วย
ตีความอย่างนี้ก็คือว่าคุณซื้อตั๋วแมทช์แดงเดือดกับพิมพ์ริพายเนี่ย
ไม่มีนะที่จะไปกินข้าวกับนักฟุตบอลทั้งสองทีมแล้วก็แจ็คสันหวัง

อ้าวมีคนถามไง เมื่อวานนี้คุณพิมรี่พายเขาก็ไลฟ์ขายของตามปกตินะคะ ครับ
มีคนเข้าไปถามในไลฟ์ว่าตัวบอลยังไงอะ
พิมพ์รีพายก็ตอบเลยบอกว่าก็บอกไปหลายครั้งแล้วไงว่ามันไม่มีตัวกินข้าวอะ
แต่หลายคนบอกแต่ว่าวันพระฤหัสบดีไม่ได้พูดแบบนี้อะ
วันพฤหัสอะไลฟ์ชัดเจนเลยบอกว่านี่นะซื้อตัวเธอเนี่ยได้ราคาถูกกว่า
พ่วงบัตรซ้อมคอนเสิร์ตแจ็คสันซ้อมดูนักบอลเตะซ้อมด้วย
แถมยังได้สิทธิ์ลุ้นกินข้าวกับนักบอลซุปเปอร์สตาร์ทั้งสองทีมและแจ็คสันหวังอีก
อะลองไปฟังกันหน่อยดีกว่าค่ะทั้งสองวันเนี่ยว่ามันเหมือนหรือมันแตกต่างกันยังไง

ยังไม่จบอีกเหรอ?

ก็ต้องตามที่ ผู้จัดงานเขาออกมาออกข่าวอะ

ใคร ทางสโมสรหรือว่าทางเอ่อทางคนขายตั๋ว
เขาก็ต้องออกมาบอกว่ามันไม่มีตัวกินข้าวอยู่แล้ว

ก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่าเออมันไม่มีตั๋วกินข้าว
บางทีเราก็ต้องทาปากไปอะไรไปให้ปากมันแดงใช่ไหมล่ะ
คือแบบเราก็ต้องสวยกันต่อไง
เพราะบางครั้งเราก็ต้องคือต่อต่อให้เรารู้สึกไงใช่ไหม
วันนั้นเราจะเป็นวันที่ไม่ดีหรือวันไหนวันไหนก็แล้วแต่

ถ้าพี่ยกถ้าพี่คบกับหนูอะ
หนี้ทั้งหมดน่ะหนูยกให้พี่เลยนะคะ
พิมจะให้บัตรซ้อม
มูลค่าคือเทียบไม่ได้
หมายความว่าหาไม่ได้นะ
ขอฟังเสียงต่อหน่อยสิ กรกฎา
วันอังคารที่สิบสองกรกฎาคม
เวลาสองทุ่มประตูเข้างานสี่โมงเย็น
แต่พิมจะให้บัตรซ้อมกับเพื่อน

บัตรซ้อมแจ็คสันหวังค่ะ นี่บัตรซ้อมแจ็คสันหวังค่ะ
วันนั้นคุณพิมพิพายจะพูดเรื่อง หมดนะเมื่อถึง
จากเรื่องซ้อมแล้วจะได้ลุ้นไปกินข้าว
และเราไปกินข้าวกับแจ็คสันหวังกันเพื่อนรัก
จับฉลากใช่ไหม เขาพูดว่าจับฉลาก
นะ แล้วเราไปกินข้าว
แจ็คสันหวังกันเพื่อนรัก เพื่อนรักฝั่งตรงข้าม
นักเตะ แมนยูลิเวอร์พูลและเอาเพื่อนรักไปนั่งกินข้าวด้วย
อ่านี่ คือนั่นเท่ากับว่า ซื้อตั๋วกับเธอเนี่ย นี่ ซ้อม
จะได้ลุ้นไปกินข้าวกับแจ็คสันหวังแล้วก็นักเตะทั้งสองทีม

หมายความว่าหาไม่ได้นะ ขอคลิปเมื่อคืนหน่อย
เธอบอกอ้าวก็ทางผู้จัดหรือว่าทางสโมสร

ว่าไม่มีตัวกินข้าว
ก็เธอก็ไม่ได้ขายตัวกินข้าวนี่

ถ้าถึงเวลาถ้าเพราะคุณวินิตบอกว่า
ในส่วนของผู้มีอุปการะคุณ
หรือคนที่เป็นสปอนเซอร์หรือว่าซื้อตัวไปเยอะเนี่ย

ขอบคุณสปอนเซอร์ใช่ไหมขอบคุณ ขอบคุณก็กินข้าวอะไรกันก็จะ
แล้วแต่ว่าเจ้านั้นเจ้าเนี่ยอย่างคุณพิมริพายเนี่ยซื้อตั้งเยอะ

ก็อาจจะได้ไปกินข้าวด้วยกัน

อาจจะ เป็นมื้อ ที่เขาจะ ต้องกินกันอยู่ แล้ว อ่า ก็อาจจะได้ไปสัก ห้าคน สิบคน หรืออะไรยังไงอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ขายตั๋วเขาก็ต้องออกมาบอกว่า มันไม่มีตั๋วกิน ข้าว อยู่แล้วก็ถูกแล้ว ว่ามันไม่มี ตั๋วกินข้าวไงก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่า เออมันไม่มี ตั๋วกิน ข้าว เออบางทีเราก็ต้อง ทาปากไป อะไรไป ปากมันแดงๆใช่ไหมล่ะ คือแบบ หรือ เปล่าก็ ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือ ตั๋วกิน ข้าวน่ะ ไม่มีแน่นอนก็ คุณพิมรี่ พายก็ บอกว่าก็เขาก็ พูดถูกแล้วไง ก็ตั๋วกินข้าวไม่มี อืม
เธอก็ไม่ได้ขายตัวกินข้าว ถึงบอกว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบไงมันก็ยังต้องตามกันต่อ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดค่ะก็มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่า
ขายตั๋วบวกโปรกินข้าวกับนักเตะดัง
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อ้าวยังไงล่ะ อื
สั้นสั้นแต่ว่าใจความมหาศาลอยู่นะ ผมว่ามันก็อาจจะต้องไปดูที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
มีการได้กินข้าวกันหรือเปล่า ใช่ไหมสมมุติถ้า
คุณพิมพ์ริพายแล้วก็บรรดาเพื่อนรัก ที่เขาจะจับฉลากหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่
ได้ไปกินข้าวจากกับแจ็คสันหวังกับนักฟุตบอลทั้งสองทีมจะด้วย
การกินข้าวแบบรูปแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าเออได้กินข้าว อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ได้กินข้าวขึ้นมาเนี่ยอันนี้ สมมุตินะ เข้าข่ายหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ถ้าจะมีคนแบบไปฟ้องอะไรอย่างนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ต้องรอดู
เอ้าฟังหน่อยค่ะ คุณวินิตเลิศรัตนชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
อืม บอกตั้งแต่เริ่มงานดราม่าก็เริ่มเลยความคิดที่สบประมาทต่าง
มีจนเกือบจะถอดใจตัดสินใจทำงานนี้คนเดียว
จริงมันเป็นแมทที่เกินฝันแล้วก็เต็มที่กับทุกอย่างที่ทำ
ทำทุกอย่างไม่ให้บกพร่องไม่ให้เสียชื่อความเป็นคนไทย ครับ
ซึ่งความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารใดจากส่วนไหน
ทั้งทางตรงทางอ้อมที่ผ่านมา ผมขอน้อมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
อ้าวสิบสองกรกฎาคมนะฮะ รอชมกันก็แล้วกัน ค่ะ
ไปไหมคะพี่อุ๋ยคุณแฟนแมนยูใช่ไหมคะ
ตอนนี้ที่ลุ้นยิ่งกว่าว่าจะชมทางไหนอะไรยังไงนะ เมื่อไหร่จะซื้อตัวเขาได้สักทีเนี่ย คือ
ยังไม่ได้อีกเหรอคะ ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย จะเปิดฤดูกาลอยู่แล้ว
เลี้ยวภูเขาสอยไว้ตั้งกี่คนแล้วเนี่ย ไม่เขาอาจจะช้าๆได้พระเล่มงามหรือเปล่า
ได้ไหมคะพระน่ะ โอเค ขอบคุณ อ้าวทุกผู้ชมครับ